แม่คนเดียว เลี้ยงลูกหลายคนเนี่ยเลี้ยงได้นะ แต่ลูกหลายคนอาจจะเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ ค่ะ
ผมนี่ไม่ได้หมายถึงทุกครอบครัวแต่อยากจะให้ดูเหตุการณ์ของครอบครัวนี้
ที่จะเห็นอยู่ข้างถนนฝนลูกตกน่ะ คือแม่อายุ เก้าสิบเจ็ด ปีครับ
ดูว่าอุบาทจริงนะเอายามาทิ้งกลางนน อุบาทอย่างแรงเลยแลท่าให้ชัดที่แรกว่าผู้บาทพ้นตกนักด้วยเอายามาทิ้งไว้ เพื่ออุบาทพันนี้ว่ะ
หมดใจแล้วนะ ไปไปไปไปไปไปไป
ล้มแล้ว

มาช่วยแล้วลม พายามาทิ้งทางนั้นสัตว์อุบาทคน

เสียงที่ตะโกนตะโกนอยู่คือเสียงหลานสาว
ค่ะ ที่บอกให้รู้ว่ามีพี่ผู้ชาย

แต่เห็นคุณยายคุณย่าอายุเก้าสิบ
นั่งตากฝนอยู่เนี่ย ถูกทิ้งอยู่ตรงนี้
พี่เขาก็เลยไปอุ้มมาอุ้มมานะครับ
คุณผู้ชมเปียกโชคมาแล้วฝนมันตก
นี่แหละครับเข้ามาอยู่ที่บ้านแล้วหกล้มด้วยมั้งเมื่อกี้
เรื่องนี้เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาหลานสาวสองคน
คือนางสาวปภาวรินหรือว่าก้อย
แล้วก็นางสาวสุพรรษาเรืองนรงค์หรือว่าปูนมาเล่า
บอกว่าก่อนหน้านี้สองคนก็เคยดูแลคุณย่ามานานกว่าหนึ่งปี
แล้วจู่คุณย่าบ่นโอ้ยคิดถึงไอ้ลูกคนเล็กมันนะลูกสาว

แต่สุดท้ายคุณผู้ชมนี่หลานเขาเล่ากันนะ
เบิร์ตไม่ได้ไม่ได้คนเอามาปรักปรำนะหลานสองคนเขาเล่า
บอกสุดท้ายย่าถูกทำเอามาทิ้งไว้กลางถนน

ไม่งั้นไม่รู้คุณย่าจะเป็นยังไง
ไปดูตามเนื้อตัวของคุณย่ามีรอยช้ำที่แขน

คือย่าก็มีไข้ต่ำเพราะว่าตากฝนไง
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณย่าถูกทิ้งครับคุณผู้ชมดู
คุณย่าสว่างท่านมีลูกหกคนเสียไปแล้วสองหนึ่ง

ส่วนอีกสี่คนก็นะครับยังมีชีวิตอยู่
แต่ละคนก็ไปมีครอบครัวไปอยู่ต่างจังหวัด
คุณย่าเคยไปอยู่กับลูกคนที่สองที่จังหวัดระนอง
ไปอยู่ได้พักเดียวแต่ตอนนั้นไปอยู่กับคุณลุง
คุณลุงฐานะไม่ค่อยดีอยู่ในสวนไม่มีไฟฟ้าใช้
ก็เลยพาคุณย่าไปอยู่กับลูกสาวคนเล็กที่พังงา
หลานบอกว่าคนนี้ก็พอจะมีฐานะหน่อยนะมีฐานะหน่อย
แต่ปรากฏว่าคุณย่าถูกเอาไปทิ้งไว้ที่วัดครับ
ถูกเอาไปทิ้งไว้ที่วัดเหงาวจังหวัดระนองครับ
ครอบครัวของหลานสาวทั้งสองคนไปรับคุณย่ากลับมานะครับ
ได้ปีเสร็จจนเมื่อสามสิบพฤษภาคมเนี่ยเนี่ย
คุณย่าบ่นอีกบ่นคิดถึงลูกสาวคนเล็ก
ก็เลยพานะพาคุณย่าไปหาอีก

หลานเล่าแบบนั้น หลานใช้คำว่าไม่คิดว่าคุณอาจะทำกับแม่แท้ๆของตัวเองแบบนี้ นะครับ
หลานก็บอกว่าอยากให้ลุงลุงอาดูแลย่า
อย่าเอาย่ามาทิ้งแบบนี้อีกเลยครับคุณผู้ชมครับ
เก้าสิบเจ็ดแล้วนะ น้ำตาจะไหล